ส่วนฟอร์มูล่าวันสนามที่หกนะคะ ปิดเมืองแข่งที่รัฐราชรัฐโมนาโกค่ะ
ออกสตาร์ทจากตำแหน่ง pole position ค่ะนำม้วนเดียวจบเข้าเส้นชัยเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที ห้าสิบสี่จุดแปดศูนย์เจ็ด วินาทีค่ะ